เรื่องของคุณลุงคนหนึ่งที่บุรีรำกันหน่อยค่ะ

เคยไปจะยื่นขอทำบัตรคนจน

ก็ในเมื่อลุงมีเงินเฉลี่ยเดือนละแสน

แถมที่สำคัญที่ช็อกไปกว่านั้นเพราะอะไรรู้ไหม

บอกว่าลุงไม่จ่ายภาษีเหรอต้องมาจ่ายภาษีด้วยสิ
เพราะว่าลุงมีรายได้ปีนึงเกือบสองล้าน

โดยคุณลุงคนนี้ก็คือนายเลียบเมียดเตียบนะคะ
เป็นชาวบ้านตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
ก็นั่งอยู่ด้วยกับภรรยาแล้วก็กับลูกสาว

เขาถือเอกสารร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่สรรพากรสาขาประโคนชัยเนี่ยนะ
ติดต่อมาบอกว่าให้ไปยื่นแบบภาษี
เพราะว่าคุณลุงมีรายชื่อเป็นผู้มีรายได้หมุนเวียน
ปีละกว่าหนึ่งล้านหกแสนบาท
แล้วก็เป็นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน
ทีนี้ลุงและครอบครัวงงสิคะ
เพราะว่าอ้าวลุงก็รับจ้างทั่วไปฐานะก็ยากจน
จะไปเอาเงินเดือนมาจากที่ไหนปีนึงเนี่ยตั้งหนึ่งล้านหกแสน

ถ้าเกิดว่าย้อนไปนะพอนักข่าวก็ถามไง
อันไหนลุงลุงลองไล่ลำดับซิว่าเคยทำงานที่ไหน
ที่จะต้องเอาเอกสารไปยื่นให้บ้างลุงก็ไล่ลำดับ
ปี ห้าเก้า เนี่ยเคยไปทำงานกับบริษัท
ตอนนั้นลุงใช้บัตรประชาชนใช้สำเนาทะเบียนบ้าน
ใช้ใบขับขี่เป็นหลักฐานตอนสมัครงาน
หน้าที่ของคุณลุงตอนนั้นก็คือขับรถรับจ้างขนส่ง

เงินเดือนหนึ่งที่ลุงได้รับไม่ได้ผ่านบัญชีด้วยนะ
ได้เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาท
แล้วหลังจากนั้นลุงไปทำที่ไหนต่อ
ลุงก็บอกว่าหลังจากที่ออกจากบริษัทนั้น
ก็ไปทำงานก่อสร้างที่นครปฐม
ทีนี้แหละลูกสาวโทรมาบอกพ่อ
พ่อสรรพากรมาแจ้งให้พ่อไปยื่นแบบภาษี
เขาบอกว่าพ่อมีรายได้ปีนึงมากกว่าหนึ่งล้านหกแสนบาทอีก

ต้องรีบกลับมาชี้แจงข้อได้จริงเรื่องนี้กับสรรพากร
เดี๋ยวไปฟังลุงเลียบหน่อยค่ะ ตกใจครับผมก็ไม่เคยมีเงินอย่างนั้นไม่ เพราะว่าครอบครัวก็
ทีนี้เราก็ไปถามลูกสาวของลุงเลียบหน่อยนะคะ

ก็บอกว่าพอเจ้าหน้าที่สรรพากรมาถึงบ้านเนี่ยนะ
ตกใจเลยรีบโทรศัพท์ไปบอกพ่อให้พ่อรีบกลับบ้าน

เพราะว่าไม่เสียภาษีตามกฎหมายอันนี้ที่ลูกกลัว
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะอันนี้ลูกสาวเล่าให้ฟังนะ
ว่าพ่อเคยไปยื่นขอทำบัตรคนจน
เจ้าหน้าที่บอกว่าพ่อทำบัตรคนจนไม่ได้ทำไม่ผ่านหรอก
เพราะว่ามีรายได้เฉลี่ยเดือนนึงหนึ่งแสนบาท

ส่วนที่จะได้สิทธิ์อะไรต่างจากบัตรคนจนไป
ทั้งที่จริงแล้วครอบครัวดูสภาพบ้านสิ
เขาก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายนัก
ฟังเสียงลูกสาวของลุงเลียบหน่อยค่ะ
ไม่รับไม่ได้ค่ะทางบ้านเราเงินหมื่นสองหมื่นก็คือเยอะแล้วพี่
คือเห็นเราก็ตกใจเพราะว่าแม่ก็อยู่คนเดียวค่ะ

เราขาดเสียโอกาสเลยมั้ย
โอกาสคือพ่อแกไปทำทะเบียนคนจนไว้รอบหนึ่ง
เขาว่าพ่อมีเงินเกินต่อเดือนเป็นแสน

พอมานะวันที่สรรพากรมา

เพิ่งรู้ว่ามันเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ
นี่แหละค่ะลุงเรียบก็งงไปหมดเลยทำอะไรไม่ถูก

โทรศัพท์ไปถามบริษัทที่พ่อเคยทำงาน
สรรพากรเนี่ยเขาบอกว่าพ่อมีรายได้เป็นค่าขนส่งจากบริษัทนี้เนี่ยนะคะ
ตอนโทรไปเนี่ยคุณพนักงานบริษัทขอโทษนะ
บอกว่าเป็นความผิดพลาดทางบัญชี
แล้วตอนนี้คนทำบัญชีก็ลาออกไปแล้ว
แต่พอเขาบอกมาแบบนี้ลูกสาวก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ
เพราะว่ามันมีหลักฐานมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า
แล้วก็มีหลักฐานมาจนถึงปัจจุบันนี้
หลังจากนั้นบริษัทเขาก็ออกมายอมรับ
บอกว่าได้เอาชื่อคุณพ่อไปเข้าเป็นผู้มีรายได้จากบริษัทจริง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องค่าภาษีบริษัทจะชดใช้นะ

แต่ขออย่างหนึ่งได้ไหมอย่าไปแจ้งความดำเนินคดีเลย
ซึ่งลูกสาวก็บอกว่าถ้าเกิดบริษัททำแบบนี้บริษัททำไม่ถูกต้องนะ
เพราะมันส่งผลกระทบกับครอบครัวหลายด้านไปหมดเลยค่ะ
สิทธิ์ในการทำบัตรคนจนก็ไม่ได้
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย
พ่อจะโดนอะไรอีกบ้างที่บริษัทเอาชื่อพ่อไปสวมแบบนี้
ดังนั้นอยากให้ทางบริษัทออกมาแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้นะคะ
อีกอย่างหนึ่งก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องของการเสียภาษีของบริษัทด้วยนะฮะ
เพราะว่าเหมือนมีการนำคนเข้ามาสวมนะฮะ
ฟังแบบนี้แล้วชาวบ้านที่แบบเขาตาสีตาสานะเขาก็ไม่รู้ไง

แล้วมีลุงเรียบคนเดียวหรือเปล่าที่ไม่รู้โดนแบบนี้